เดี๋ยวจะพาไปที่มหาสารคาม มหาสารคามอีสานบ้านเฮาเป็นอย่าง มหาสารคาม
ไม่เช้าสักทีมหาสารคาม
โอ้โหเขาบอกว่าสนุกสนานคึกคักเป็นงานบรรยากาศ
ของการรับน้องที่แปลกแหวกแนวไม่เหมือนใคร
แต่เขาทำกันยังไงไปดูภาพครับ

นี่ไม่บอกไม่รู้นะว่านี่คือการรับน้อง
นี่คืองานอาเซียนหรือเปล่าหรือยังไง

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยเขาบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ไปแล้วนะครับ เหรอคะ?
สำหรับภาพที่เห็นเป็นนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ในช่วงของฤดูการดำนาแบบนี้
เขาจะจัดการลงแขกดำนาเป็นประจำทุกปี
ให้เหล่าบรรดาน้องนิสิตหน้าใหม่เหล่าบรรดาเฟรชชี่เนี่ย
มาแต่งแฟนซีสีสันสวยงาม
แล้วก็ลงไปดำนาแบบนี้แหละ
โอ้โหเป็นประเพณีลงแขกปักดำนาปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อ

นี่ก็มีคณาจารย์บุคลากรนิสิตนักเรียนกว่า ห้าร้อย คนนะครับ
ร่วมกันลงไปลงแขกปักข้าวเนี่ยปักพันธุ์ข้าว
ดำนาข้าวหอมมะลิ
ศูนย์ห้า ซึ่งทางนิสิตวิทยาลัยดุริยางคศิลป์และคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ อืม
มหาวิทยาลัยมหาสารคามต่างก็แต่งกายกันแบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้

แล้วจังหวะที่ลงไปเนี่ยครับโอ้โหแต่ละคนก็ เต็ม ที่นะไม่มีกลัวเปื้อนโอ้โ ฮ นี่
นี่แต่งชุดมาดำนาจริงใช่ไหมคะ?
บอกแล้วโลกจะได้ไม่ลืม
นี่ไงคุณสร้อยไข่มุกอะไรไหลลงไปในน้ำหมดแล้ว

จะเอาเขาไปควิด เออเอา
นี่แหละครับก็เป็นกิจกรรมแบบนี้นะครับแล้วก็ทางด้าน ศาสตราจารย์ดรสัมพันธ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ
ก็เล่าว่ากิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์และก็สืบทอดประเพณีที่ดีงาม ซึ่งทางมหาวิทยาลัยแล้วก็ทางด้านครูแล้วก็ บุคลากรเนี่ยก็ค่ะ อืม
ก็เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับในการที่จะให้นิสิตใหม่นักศึกษาใหม่เนี่ย ได้รู้จักทำอะไรแบบนี้ ค่ะ
ที่เกี่ยวกับเรื่องของการดำนาที่มาที่ไปของข้าว แล้วก็ได้ร่วมทำกิจกรรมร่วมกันเป็นการสร้างความรักสมัครสมานสามัคคี
นี่แล้วก็เป็นเรื่องของการดำรงซึ่งถึงวิถีชีวิตของเกษตรกรไทยที่นับวันเนี่ยจะเลือนหายไปจากสังคมไทยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นการรับน้องแบบสร้างสรรค์นะจริงๆ ถ้าเราเห็นการรับน้องแบบสร้างสรรค์แบบนี้มันก็น่าสนับสนุนส่งเสริมนะอ่า
เพราะว่ามันทำให้เด็กๆเยาวชนไทยรุ่นใหม่ที่โตมาเนี่ยยังเห็นคุณค่าความสำคัญของเกษตรกรไทย ที่เป็นกระดูกสันหลังของชาติ แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าวิธีการดำนาน่ะมันยากลำบากขนาดไหนกว่าเราจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดแล้วก็ อะ ใช่ถูกต้อง
ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสมัครสมาธิสามัคคีกันด้วยรักกันเขาบอกว่าเวลาเรียนด้วยกันเนี่ยมาจากแต่ละคนมาจากต่างที่อะไรอย่างนี้มารวมกันมันก็จะได้แบบละลายพฤติกรรมแล้วก็เกิดความรักซึ่งกันและกันระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็อาจารย์ด้วย
เห็นแบบนี้น่าชื่นชมนะ เพราะจริงๆเวลาเราตามข่าวเนี่ยเรามักจะได้เห็นการรับน้องที่โหดร้ายบ้าง เออเป็นข่าวเป็นคราวกันมา แต่นี่การรับน้องดีๆ แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะ ใช่ ใช่
อีกแง่มุมหนึ่งนะที่อยากให้มองเห็นตรงนี้นะคะ